มีงานศพงานหนึ่งที่จังหวัดบุรีรำนะฮะคนในงานก็มีการประกาศว่าเจ้าภาพเนี่ยเป็นร้อยตำรวจตรี
เป็นตำรวจนะมีพวงหลีดหน้าศพไว้อะไรแบบนี้
เป็นเจ้าภาพเป็นร้อยตำรวจตีอย่างนั้นอย่างนี้สุดท้ายเรื่องมันโป๊ะ
คนในงานเนี่ยซึ่งเป็นญาติของคนที่ใช้ยศร้อยตำรวจตี
บอกเฮ้ยคนนี้ไม่ได้เป็นตำรวจ อ้าวแล้วเป็นอะไรคะ
ทำไมถึงประกาศว่าเป็นตำรวจร้อยตำรวจตรีทำไมเป็นเจ้าภาพใส่ชุดครึ่งท่อนมามีพวงหลีดมา
ดูทรงผมนี่ทรงผมก็น่าใช่นะก๊อฟ ดูทรงใช่
เขาประกาศเครื่องขยายเสียงเลยว่าเจ้าภาพคือร้อยตำรวจตีนายนี้
สุดท้ายญาติของนายคนนี้มาถึงบอกไม่ไม่เขาไม่ได้เป็นตำรวจนะฮะ
ตำรวจก็เลยส่งหมายไปถึงที่บ้านไปโดนจับในข้อหาแอบอ้าง
ถามว่าทำไมคุณไม่ได้เป็นตำรวจแต่คุณไปใช้ยศร้อยตำรวจตีแอบอ้างแบบนี้
ผู้ตายเป็นพ่อตาผมครับผมอยากให้เกียรติพ่อตาครับ
นั่นน่ะสินั่นน่ะสิที่ผ่านมาภรรยารู้หรือเปล่าว่าผู้ชายคนนี้
ไม่ได้เป็นตำรวจเดี๋ยวจะบอกนะฮะนายคนนี้ชื่อจริงคือนายสุชิน

ถูกตำรวจภูทรนาโพจังหวัดบุรีรำจับกลุ่มได้
ขณะที่ไปร่วมงานศพพ่อตาใส่ชุดครึ่งท่อนเลย

มีญาติแล้วก็ชาวบ้านร้องเรียนกับตำรวจว่าเดี๋ยวนะคุณตำรวจ
นายสุชินที่อ้างว่าเป็นร้อยตำรวจตรีสุชิน
ที่เป็นเจ้าภาพงานศพเนี่ยที่มีพวงหลีดไปวางเนี่ย
ที่ชาวบ้านเรียกว่าหมวดหมูหมวดหมูเนี่ยไม่ได้เป็นตำรวจจริง
แต่บางครั้งชอบชอบใส่ชุดตำรวจแบบครึ่งท่อนมา
ไปเดินอย่างนั้นอย่างนี้ให้ชาวบ้านเห็น
ล่าสุดไองานศพเนี้ยก็มีพวงหลีดระบุร้อยตำรวจตรีสุชินพร้อมครอบครัวไปตั้งเอาไว้ อะไปส่งแสดงความอาลัยความเสียใจกับการจากไปของ
ตาของเขาในวันชาปนกิจก็คือวันพุธที่ผ่านมาเนี่ยตัวเขาเป็นเจ้าภาพนะก็มีการประกาศเลยว่าเจ้าภาพคือ
ร้อยตำรวจตีสุชินอย่างนั้นอย่างนี้
ทำกิจกรรมวางพวงลมพวงหลีดกันไป
แล้วก็เรื่องของการทอดผ้าบังสุกุลกันไป
เพื่อให้คนในงานเชื่อว่าเป็นตำรวจจริง
แต่คนที่ไปงานศพนี้ก็มีญาติของนายสุชินด้วยเพราะ
คนที่เสียชีวิตก็เป็นพ่อตานายสุชินนะฮะ

ไอ้ที่ประกาศไอ้ที่พูดทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยไม่เป็นความจริง
แต่ที่ผ่านมาไม่มีใครกล้าพูดเพราะ
นายสุชินเคยไปข่มขู่เขาเอาไว้
ชาวบ้านก็เลยไม่อยากจะยุ่งญาติก็ไม่อยากยุ่ง

ตำรวจก็เลยตามไปจับกลุ่มนายสุชินมา

แต่ผมเคยทำงานเป็นผู้ช่วยตำรวจ
ในพื้นที่จังหวัดสมุทรประการมานานสิบกว่าปีแล้ว
คุ้นเคยกับตำรวจหลายนาย

กลับไปที่บ้านไปงานแกก็บอกเขาเลยว่าแกเป็นยศร้อยตำรวจตี
จะได้จัดงานศพให้กับพ่อตาสมเกียจเขาหน่อย

เขาก็เลยเอาคำแนะนำของนายตำรวจคนนั้นมาทำ
ก็เลยไปบอกให้คนจัดงานว่าเขาคือร้อยตำรวจตรี
เขาไม่ได้มีเจตนาจะหลอกลวงใครไม่ได้มีความผิดไม่ได้ทำให้ใครเสียหาย
ยืนยันว่าไม่เคยแอบอ้างไปหลอกลวงใครทั้งนั้น
แค่ต้องการจะให้เกียรติพ่อตาเฉยเขาว่าอย่างนั้น
ก็ต้องแจ้งข้อหากับนายซูชินไปครับ
ฐานใช้ยศกับตำแหน่งนะซึ่งตัวเองไม่มีสิทธิ์
ก่อนจะปล่อยตัวชั่วคราวไปแล้วก็ทำเรื่องฝากขังตามขั้นตอน
ถ้าใครเคยถูกนายคนนี้หลอกลวงจากการแอบอ้างว่าเป็นตำรวจ
สามารถไปแจ้งความร้องทุกข์เพิ่มเติมได้กับตำรวจในพื้นที่
เหตุผลคืออยากให้เกียรติพ่อตาครับ

ได้นะคะผิดกฎหมายนะคะแต่งชุดไปเรียนแบบ
อาชีพใดอาชีพหนึ่งนี้ผิดกฎหมายชัดเจนเลย